คุณเอกพบพอตอนที่พาพาไปแจ้งความที่สอนอวังทองหลางกันนะฮะ
เราแจ้งได้ข้อหาอะไรบ้างในวันนั้น คือวันนั้นพอได้คุยกับพี่โก้ใช่ไหมครับ
แล้วก็ได้ดูคลิปดูหลักฐานต่างๆแล้วเนี่ยผมก็ประสานไปที่ท่านพันตำรวจเอกกันตพลโพอะนะครับ
ท่านภูมิกับสอนอวังทองหลางเลย ท่านภูมิกับท่านก็ยังไม่ทราบเรื่อง
ท่านก็สอบถามเรื่องนี้ไปที่พนักงานสอบสวนนะครับสักพักหนึ่งท่านก็โทรกลับมา
ท่านก็บอกว่าเดี๋ยวพี่จะดำเนินการให้หมดทุกข้อเก่าหาแล้วก็ท่านก็นัดหัวหน้างานสอบสวนนะ
สวนเนี่ยมารอพี่โก้ก็พาพี่โก้ไปพบทางนั้นนะครับแล้วท่านก็บอกว่าไม่ต้องเป็นกังวล
คือสัปดาห์นี้จะออกหมายเรียกไม่มาก็ออกหมายเรียกอีกทีนึงก็ออกหมายจับ
คือท่านอยากจะให้ผู้เสียหายทั้งหมดที่มีเนี่ยไปแจ้งความ
คือต้องต้องเรียนพี่อุ๋ยอย่างนี้ด้วยนะครับว่าการแจ้งความที่โรงพักเนี่ย
มันจะมีแจ้งความไว้เป็นหลักฐานกับแจ้งความเพื่อดำเนินคดี
หลายคนไม่รู้หลายคนไปโรงพักเนี่ยแล้วก็บอกว่าเนี่ย
มาแจ้งความเป็นหลักฐาน พอแจ้งความเป็นหลักฐานเสร็จปุ๊บ
มันก็เลยไม่เกิดการสืบสวนสอบสวนดำเนินคดี ทุกครั้งนะครับ
ถ้าเจอเหตุลักษณะแบบของพี่โก้เนี่ยก็ฝากพี่น้องประชาชนนะครับ
เวลาไปแจ้งความเนี่ยให้ท่านบอกกับพนักงานสอบสวนด้วยนะครับ
ท่านมาแจ้งความเนี่ยเพื่อประสงค์จะดำเนินคดีนะครับ
ไม่ใช่มาแจ้งความเพื่อไว้เป็นหลักฐานมันความหมายต่างกันเลยนะครับ
แจ้งความเป็นคดีเนี่ยพนักงานสอบสวนจะต้องสืบสวนสอบสวนเอาตัวผู้กระทำความผิดมารับทราบข้อกล่าวหานะครับ
เดี๋ยวเนี่ยวันนี้วันสองวันเนี่ยผมนัดกับพี่โก้บอกว่า
ให้เอาผู้เสียหายไม่ว่าเขาจะลาดอะไรลงไปน้ำกรดไปโดนรถรถเสียหาย
เอาไปแจ้งความเป็นเรื่องทำให้เสียทรัพย์ต้นไม้เสียหายต้นไม้ตายก็ทำให้เสียทรัพย์อีก
ทำเสียงอึกกระทึกคึกโคมทุบนั่นทุบนี่ด่าทอเสียงดัง
ถ่ายคลิปไว้ไปแจ้งความก็ผิดคดีอาญานะครับ
ประสงค์ให้ปรับในชั้นสอนอเนี่ยผู้ต้องหาต้องไปพิมพ์ลายนิ้วมือส่งสารนะครับ
ซึ่งมันก็จะจะดีกว่าที่ไปลงบันทึกประจำวันแน่นอน
ไม่อย่างนั้นเนี่ยเหมือนกับตัวเขาก็ไม่ได้รู้สึกว่า ถูก
เขาจะต้องไปไปโรงพัก จริงๆเรา อันนี้เราก็ไม่รู้
เราก็ไม่รู้ว่าประโยคสุดท้ายต้องเขียนว่าเพื่อดำเนินคดี
อืมเราเราก็คิดว่าการไปโรงพัก
ไปแจ้งความมันก็คืออันนั้น บางทีถ้า เกิดเราลงแค่ บันทึกประจำวัน ก็คือตำรวจดำเนินการ ต่อ

ว่าเราเคยถูกกระทำแบบนี้นะ ก็มีความรู้เพิ่มเติมมากขึ้น
อาจจะเป็นความรู้ที่ส่งต่อให้กับคุณผู้ชมก็ได้ที่แบบมีปัญหาเพื่อนบ้าน
อย่างนี้นะครับบางทีถ้าเราไปลงแค่บันทึกมันได้แค่บันทึก
คือเขาออกหมายเรียกไปแล้วครับออกหมายเรียกไปแล้วครั้งที่หนึ่ง
รับไม่รับไม่สำคัญครับเขาออกหมายเรียกไปแล้ว
คุณไม่ไปพบเห็นว่านัดวันพุธนี้มั้งครับตามหมายเรียก

คุณไม่มาอีกเนี่ยพนักงานสอบสวนเขาออกหมายจับ
ทันทีที่หมายจับออกเนี่ยมันจะมาพร้อมกับหมายค้น
เข้าค้นบ้านจับกลุ่มตัวคุณ ก็ต้องถูกดำเนินคดีครับ
ผมจะบอกว่าพฤติกรรมของคนเหล่านี้บางทีย่ามใจ
คิดว่าก่อเหตุแล้วไม่มีใครทำอะไรได้กูก็ทำซ้ำไป
แต่ถ้าเกิดผู้เสียหายทุกคน ไปแจ้งความทำผิดแจ้งความทำผิดแจ้งความ
ไม่มีใครหรอกที่ถูกจับแล้วเนี่ยจะไม่จะไม่รู้สึกบางทีเหนื่อยนะครับพี่อุ๋ย
ขึ้นศาลต้องไปพิมพ์ลายนิ้วมือต้องเป็นผู้ต้องหาต้องประกันตัวเนี่ย
จากคนบ้าอาจจะหายบ้าก็ได้เรื่องนี้เราไม่รู้ว่าเขาบ้าจริงหรือเปล่า
เดี๋ยวไปถึงปุ๊บเนี่ยเมื่อสอบปากคำพนักงานสอบสวนเนี่ย
ก็จะรู้ถ้าเขามีพฤติกรรมผิดปกติอาจจะต้องส่งจิตแพทย์ให้ดู
ถ้าจิตแพทย์ยืนยันว่าเขามีอาการทางจิตก็ส่งรักษาได้
แต่ถ้าเกิดจิตแพทย์ยืนยันว่าเขาปกติก็ต้องส่งไปเรือนจำนะครับ
แต่ว่าแม้จะมีอาการทางจิตนะฮะตามหลักของกฎหมายเนี่ย
คุณก็ไปบำบัดก่อน แต่บำบัดเสร็จแล้ว ต้อง กลับมารับโทษนะ ครับ กลับมารับ โทษกลับมารับ
ของผู้ที่มีอาการทางจิตประสาทแล้วก่อคดีก่อเหตุนะครับ
อย่าไปคิดว่าเฮ้ยมีอาการทางจิตแล้วรอดไม่ใช่นะครับ
ศาลท่านให้ไปบำบัดให้หายแล้วกลับมารับโทษ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวี